วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทางไทยรัฐได้จัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ หนึ่งร้อย วัน
น้อมอาลัยในหลวงภูมิพล ซึ่งทางไทยรัฐก็ได้จัดพิมพ์เพิ่มเป็นอีก สองแสน ฉบับค่ะ
ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มารอต่อคิวซื้อกันเป็นจำนวนมาก
สำหรับบรรยากาศการจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ หนึ่งร้อย วัน
น้อมอาลัยในหลวงภูมิพลที่บริเวณหน้าสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถนนวิภาวดีรังสิตยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนที่เดินทางมารอซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนี้
หลังจากที่ไทยรัฐได้จัดพิมพ์เพิ่มอีก สองแสน ฉบับค่ะ
นางอุสาวินัยกิจประชาชนที่เดินทางมาจากพระรามเจ็ดตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งเนี่ยนะคะ
มารอซื้อหนังสือพิมพ์เล่มนี้บอกว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมาไม่ทัน
ซึ่งหลังจากที่ทราบว่าไทยรัฐเปิดขายหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษอีกครั้ง
รู้สึกดีใจมากค่ะก็ตั้งใจว่ารอบนี้จะต้องซื้อกลับไปให้ได้
ซึ่งนางอุสาซื้อหนังสือพิมพ์เป็นคนแรกเลยนะคะ
ซื้อไปทั้งหมดหกสิบฉบับบอกว่าตั้งใจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้แจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด
ให้ได้เก็บรักษาเอาไว้ค่ะ เพิ่งมาซื้อเป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วมาไม่ทัน ว่าเป็นที่ระลึกที่ เอาไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็ไปแจกลูกหลานแจก
เช่นเดียวกันกับนางธนวัลกุลพันธ์ประชาชนที่เดินทางมาจากเขตห้วยขวาง
ด้วยความตื่นตื้นตันใจนะคะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ที่มาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษบอกด้วยค่ะว่า
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
เป็นมากกว่าหนังสือพิมพ์ทั่วๆไป และเมื่อได้ชมภาพจากหนังสือพิมพ์เป็นครั้งแรก
ถึงกับร้องไห้เลยนะคะแล้วก็เลยกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำที่มีคุณค่าของตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ที่สาม ค่ะเพราะว่า คือคือตอนแรกซื้อแถวบ้านแล้วไปโหลดแอปของไทยรัฐอะค่ะ แล้วก็ดู ร้องไห้เลยอะ ก็มันดีตรงที่ว่า มีข้อมูลครบถ้วนแล้วเราสามารถโหลด แอปได้แล้วเราก็มาดูกับ ไอ้ไอ้โทรศัพท์ของเรา

จะเก็บไว้ให้ลูกหลานด้วยค่ะ
นอกจากนั้นจากการสอบถามประชาชนหลายต่อหลายคน

ตั้งใจจะเก็บหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับหนึ่งร้อยวัน
้อมอาลัยในหลวงภูมิพลไว้เป็นที่ระลึก

ที่ควรจะเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานรุ่นต่อไป
ได้ทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า